ผู้หญิงคนนึงเขาขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วท้ายมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะเขามีรถเป็นรถเข็น

คืออันตรายตรงนี้ผูกอยู่ผูกอยู่

แล้วมือเขาเนี่ยถืออะไรอยู่ทำอะไรอยู่

นี่คุณผู้ชมคิดดูถ้าเกิดว่าขับรถตามมอเตอร์ไซค์ที่ขี่อยู่ข้างหน้าแบบนี้
แล้วก็คนในรถที่ถ่ายคลิปไว้เขาบอก
ผู้หญิงคนนี้นอกจากขี่รถแบบนี้อันตรายแล้ว

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดู

เพราะว่ากลัวไงว่ารถเข็นซื้อของขายของ

แต่ว่ามือซ้ายเหมือนกับถือถุงพลาสติกอยู่
แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอีกจังหวะหนึ่งคุณผู้ชมที่รถที่เขาถ่ายตามเนี่ยแซงไปได้
พอแซงไปเดี๋ยวคุณผู้ชมดูว่าจะเห็นอะไร นี่เห็นไหม ดู ตอนเลี้ยวโค้งก็น่ากลัวนะคะอืม ครับ
คนขับรถนี้เขาก็ขับตามไปเรื่อยนะ ค่ะแล้วเขาก็พูดกันในรถนะบอกว่าโอ๊ยอันตรายจังเลยอะ
ขี่รถแบบนี้อันนี้จังหวะกำลังจะแซงแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูนะฮะ
มือของผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์เขาทำอะไรอยู่นะครับมือซ้ายเนี่ยนะฮะ
ครับโอ้โห คือเห็นเป็นนี่ค่ะ เห็นเป็นถุงพลาสติกครอบอยู่บนจมูกและปาก
บางคนบอกเขาเอาถุงมาปิดกันฝุ่นหรือเปล่าหรือว่ายังไง
แต่ว่าคนบนรถที่ถ่ายคลิปได้เขาบอกว่า
ผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์เขาดมกาวไปด้วย

ทีนี้คนในเฟซบุ๊กเนี่ยเขาก็พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย
ก็มีการแชร์ข้อความกัน
ซึ่งเขาบอกว่า

ขับรถไปดมกาวไปไม่อยากจะคิดภาพเลย
ถ้ามีรถพ่วงมาแรงคุณจะเป็นยังไง
ทีนี้คนแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะบางคนก็บอกว่าอ้าว

คนนี้อีกแล้วเหรอแปลว่าเขาเคยก่อคดี
หรือมันเคยเกิดเหตุอะไรแบบนี้มาแล้วใช่ไหม
ถึงคอมเมนต์รวมถึงบางคนบอกว่า
คนนี้ไงระวังนะเธอชอบขโมยของ
อันนี้เป็นคอมเมนต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
แต่ตอนนี้เรายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด
ว่าเธอคือใครมีอาชีพอะไรมาจากไหน
แต่ที่เอามาให้ดูเนี่ยเพื่อให้เตือนกัน
ให้ระมัดระวังถ้าเกิดเราต้องใช้ถนนหนทาง
ร่วมกับคนที่มีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้
รวมถึงถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูอยู่

ฝากหน่อยนะคะฝากไปดูแล
คือหนึ่งต้องดูแหละว่าเธอที่ดมอยู่คืออะไร
สองการที่มาขี่รถแบบนี้บนถนนใหญ่
แล้วพ่วงเอาเอาอะไรมาผูกท้ายรถแบบนี้
มันถูกต้องไหมกลัวเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ